ก๋วยเตี๋ยวกล้องลูกชิ้นปลาในเยียบนะครับพรุ่งนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะครับถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก็ต้องร้านของเฮียเงี๊ยบ
ร้านนี้เขาเป็นหนึ่งในตองอู่กูรูเรื่องลูกชิ้นปลานั่นเองล่ะครับ
เพราะหลายคนที่ได้มากินก็ร่ำลือถึงความอร่อยเต็มคำ
ไม่มีกลิ่นคาวที่สำคัญราคามิตรภาพมากเลยล่ะครับ
ถ้ามาร้านลูกชิ้นปลานายเงียบครับต้องมาทาน เย็นตาโฟแล้วครับ

มีหมูก็ชอบมี มีกุ้งด้วย

คุณมาชิมฮะตักเข้าไปเข้าปากแล้วโอ้นี่
ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่พุทธมนตรสายสี่นะครับ
หรืออยากจะนั่งกินเย็นในห้องปรับอากาศ
ก็ตามใจชอบได้เลยล่ะครับ
บรรยากาศร้านก็มีหลายท่านมาช่วยออกแบบนะฮะ
เราจ้างมาเขียนแบบแล้วมีครูบาอาจารย์มาช่วยเสริมด้วยอะไรด้วย
นี่โซนห้องแอร์นะครับ เข้ามาเย็นๆสบาย
มีพระพุทธรูปมีพระจำวันทุกวันนะฮะ
เพราะเราทำการค้าเราก็ต้องให้มันดีทุกวัน
นิมนต์พระประจำวันศรัทธาของเราแล้วก็มาตั้งบูบูชา
ลูกค้าจะได้ไหว้ด้วยเวลามีพระมาฉันตอนเช้า
ช่วยให้พรให้ลูกค้าอยู่ตรงนี้ก็ได้รับพรด้วย
เรามีความสุขของเราเราก็อยากให้ลูกค้าทานแล้วก็มีความสุข

ผมจะได้เอาให้ให้ที่สตูลให้คุณป้องทานด้วยครับ

และนี่ครับบอกเลยนะครับว่าเฮียเงี๊ยบครับ

สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดีค่ะ

ยังไง แล้วพี่อาร์พี่อาร์ของเนย ของแค่ชิมเป็นลูกชิ้น

ตาผมบ้างอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะครับ
เส้นทำจากเนื้อปลาเลยนะครับ

เส้นยาวเส้นยาวเส้นยาวมาก ขออนุญาต เกี๊ยวปลาเชิญเลยครับ ขออนุญาตขออนุญาตนี่หยิบมายังอุ่นๆอยู่เลยคุณผู้
มีเกี้ยวปลา มีกุ้ง มีลูกชิ้น เกี้ยวปลา มีกุ้ง ลูกชิ้น

หอมกลิ่นปลามาก อืมสุดยอด หอมกลิ่นมากค่ะ อันนี้คือครับอันนี้เป็นเมนู หนังปลาพริกเผาที่เราทำเองนะพริกเผา
เราก็ทำเองนะ ทำ ครับ หนังปลาจิ้มพริกเผาอืม อร่อยครับ อยากรู้ว่าอย่างเนี้ยค่ะ ที่เนยชิมเนี่ยชามเนี้ยราคาเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบเก้าบาทปลาแน่นๆคุณผู้ชม ไม่ห่วงเครื่องเลย เจ็ดสิบเก้าบาทครับ ครับ เฮียบอกว่าใช้เนื้อปลาถึงสามชนิดเลย
ยาวปลาอินทรี เพราะมันมีคุณภาพอยู่ในนั้นคือปลาท้องทะเลเนี่ยมันทำอะไรได้หมด เพียง ครับ ครับ
รสชาติออกมามันแตกต่างกันกับปาล์มสามชนิดนี้
มันมีทั้งความหวานความกรอบความนุ่มอยู่ในตัว
เกี้ยวปลาของที่นี่ผมไม่เคยทานที่ไหนนะที่ทานเข้าไปแล้วมันมีน้ำอยู่ข้างในเหมือนเป็นเสี่ยวหลงเปล่าเลย
และอีกอย่างนะทุกอย่างผมไม่ใช้เครื่องเลยครับครับ
ใช้มือเราทำนะครับ ใช้มือทุกวันนี้ยังใช้มือทำอยู่นะครับ อ๋อใช้มือทำ
ถึงแม้ว่าจะมีเครื่องจักรมากมายก็ไม่ใช้
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะความอร่อยมันแตกต่างกัน ครับ ครับ โอ้
เรียกว่าเฮียเนี่ยพิถีพิถันหมดเลยตั้งแต่การเลือกปลา
แม้กระทั่งเราแอบได้ข่าวว่าถั่วงอกยังปลูกเองเหรอคะ
คือถั่วงอกเราเพาะเองเนี่ย จริงจริงมันไม่ยากเนอะเฮียเนอะ
มันไม่ยากกระทานแล้วมันสุขภาพดีเสร็จแล้วเราก็มาเพาะแล้วก็มาขายเราเอง
มาขายกับก๋วยเตี๋ยวเราเอง มันทีเด็ดทีขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ที่ถั่วงอกนั่นแหละ
มันก็มันก็ไม่เน่าลูกชิ้นปลาในเงี๊ยบนะครับ
ติดหนึ่งในร้านอาหารแนะนำของมิชลินไกด์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีนี้เลยนะครับ ครับ
เป็นประเภทบิ๊บกุมอง ถือว่าฟุก มาอย่างเป็นประเภท ร้านอาหาร ที่อร่อยและราคาสมเหตุสมผลครับที่พี่โป้พูด คืออะไร อ่า
นี่เขาให้รางวัลเฮีย เฮียรู้ไหมว่ามิชลินนี่มันดังไปทั่วโลกเลยนะครับ อ่าครับ
เพิ่งมารู้ตอนที่ได้เนี่ยเพราะธรรมดาไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ศึกษา
ยินดีกับเฮียด้วย ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเฮียรู้ไหมครับว่าเขามาที่ร้านมาชิมมากินแล้วเอาร้านเราไปให้รางวัลอย่างนี้ครับ
จริงมันไม่รู้นะครับมันรู้ตอนที่มีลูกค้าส่งส่งโทรศัพท์มาบอกมั่งส่งไลน์มาบอกมั่ง
ลูกค้ามาบอกเฮีย มาบอกบอกให้เป็นไปไม่ได้ เขาบอกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็คอยถึงวันนั้นเขาประกาศแล้วคุณก็เออว่าจริงไหม
นะฮะเห็นบอกว่ากว่าจะประสบความสำเร็จถึงวันนี้เนี่ยไม่ใช่ง่ายใช่ไหมครับ

เบื่อเราก็คิดจะทำอาชีพอะไรขึ้นมาสักอย่างเพื่อความอยู่รอดของเรา ค่ะ
คือไม่ต้องไปขอเงินพ่อแม่ใช้ ครับ เอ่อเลยเลยไปศึกษาลูกชิ้นปลาเพราะเราเป็นคนชอบทานลูกชิ้นปลา
ชอบทานลูกชิ้นปลาเริ่มจากความที่เฮียชอบ
ชอบเลยก็ไปศึกษาดูเขาทำยังไงเนาะอะไรอย่างนี้ค่อยศึกษาค่อยดัดแปลงมา
ครับแถวเจ้าว่าเสือเนี่ยมันมีโรงงานลูกชิ้นอยู่เยอะ แล้วก็กลางคืนกลับมาตีสามตีสี่ ครับ
เราก็ไปดูเขาทำไปนั่งคุยกับเขามั่งอะไรแล้วก็มาดัดแปลงของเรา ลองทำดูได้เป็นยังไง
อืม ไม่ดีวันนี้เราทิ้งพรุ่งนี้เราก็ทำใหม่ อ่าค่อยๆทำไป ฮะ
บางวันเราก็ทำเสร็จเราก็ทิ้งไปก็มี เพราะมันเละมันมันทานไม่ได้ ครับ
เออมันมีความเหนียวความอะไรไหม อ่า ครับ
มันเหนียวได้ที่พอที่จะปั้นเป็นลูกไม้ ครับผม ต้องบอกว่า
เห็นว่ามีคนดังไปทานที่ร้านแบบเพียบเลยเหรอคะ ครับโอ้เยอะนะฮะ
เคยมีคนบอกเลยนะถึงขั้นว่า ถ้าจะเป็นผู้ว่าที่เนี่ยต้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก่อน
อาจจะกินแล้วจะได้เป็นผู้ว่าก็ได้นะครับเพราะความเฮงของมัน เออนั่น เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้เลย
เรียกว่าสร้างชื่อเสียงมาจนโด่งดังเรียกว่าคนดังแวะกันไปทุกคน
แล้วอยู่ในร้านเนี่ยก็เราก็เป็นคนจัดการเองหมดทุกอย่างอยู่ในร้านเราก็บริการลูกค้า
เพราะเราเป็นลูกจ้างของลูกค้าครับนะฮะแล้วก็ดูแลทุกอย่างอะ
ตั้งแต่เข้ามาอะไรดูแลทุกอย่างทั้งเก็บชามทั้งอะไร หาที่จอดรถให้อะไรให้ ครับ อ่า
ผู้สูงอายุเราก็จูงประธานผู้สูงอายุเราก็พาไปเลี้ยง
เพราะเราตั้งไว้อยู่ว่าแปดสิบห้าเราทานฟรี ครับ อายุแปดสิบห้านี่ทานฟรี
เห็นว่าวันสำคัญอย่างวันพ่อหรือวันแม่แห่งชาติเนี่ยร้านเฮียเปิดให้ทานฟรีด้วย
ครับเป็นวันพ่อครับเป็นวันเฉลิมเป็นวันพ่อ ครับ
ก็สมัยรัชกาลที่เก้ามาแล้ว ครับครับ แล้วต่อเนื่องเห็นว่ามีโครงการ
หนึ่งชามหนึ่งบุญ ครับ หนึ่งชามหนึ่งบุญ คือหนึ่งชามหนึ่งบุญคือหนึ่งชามเนี่ยทุกชามเจียดเอาไปทำบุญ
ครับ คือเราร่วมกับโครงการของหลวงพี่น้ำฝน ของหลวงพ่อคูณนครปฐมหลวงพี่น้ำฝน ครับครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปมอบเตียงที่โรงพยาบาลนครปฐมได้ร้อยสิบสองเตียงแล้ว
ก็เหลืออีกแปดเก้าเตียงเดี๋ยวหลวงพี่ก็รวบรวมมา
ของโครงการที่ลูกค้ามาทานที่ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแล้วก็แบ่งปันไปร่วม ทำบุญเตียงกับหลวงพี่ อ่า ครับ
คือเราแบ่งแบ่งปันได้มาแล้วก็แบ่งปันทำให้ลูกค้ามามีส่วนร่วมในในครั้งนี้ ลูกค้าเท่ากับว่าได้ทำบุญร่วมกับเฮียด้วย
คือคุณมีเวลาไปเราก็เอาส่วนบุญที่คุณทานแล้วเราก็ไปไปร่วมกับเขาคือแบ่งเราต้องแบ่งปันกัน
แล้วเราจะมีความสุข นั่นคือหลักการเลยนะในการทำธุรกิจของเฮียเงียบอะครับ
เราพอเพียง อืม เราอย่าไปมุ่งอะไรเยอะแยะ แบ่งปันกันช่วยเหลือกันแบ่งปันกัน เราพอเพียงเราช่วยเหลือ
บอกว่าเดี๋ยวนี้เฮียบอกว่าเปลี่ยนแนวไม่ค่อยอยู่เฝ้าร้านออกเดินสายเหรอครับ
ยังไงครับเฮียไปไหนครับผม ทำทุกอย่างแล้วบางทีเราก็ไปทำบุญของเรามั่ง
บางทีเราไปถ่ายละครเรามั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายละครพี่ป้อมยังไงเนี่ย เฮียขายลูกชิ้นปลารวยไม่รวยไม่พอเหรอ
เดี๋ยวแต่งบทให้เล่น บอก เฮ้ย แล้วเฮียบอกว่า

ซีนแบบเข้าพระเข้านาง มีหอมหอมจุ๊บจุ๊บมีไหม
เอางี้เอางี้คุยกันพอหอมปากหอมคอเรื่อง

กาแฟ โอ้ย เตี๋ยวอีก
เยอะมากส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีใครดูแลหรือยังคะ?
ทีหลัง ยังไงเนี่ย จะ
แล้วนะ ไม่ใช่ให้ก็เอานะคะเฮียให้ก็เอานะคะเฮีย คุณเนยครับผมเป็นลูกชายเฮียเงียมนะครับคุณจะมาเอากิจการผมคุณต้องทำให้ได้ก่อนนะ
ครับ ถ้าคุณได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาตกลงกันนะครับ คุณกรณ์เป็นทายาทผู้สืบทอดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียเงียบครับ นอกจากจะมีหน้าที่ดูแลร้านแทนเฮียเงียบแล้วยังเปิด
คาเฟ่ต่อยอดธุรกิจของคุณพ่ออีกด้วยล่ะครับ กาแฟของที่ร้านนะครับเป็นกาแฟคั่วเองเป็นเอง
จะเป็นกาแฟที่เอามาจากทางด้านผาฮี
แล้วก็ดอยช้าง โดยมันจะมีกลิ่นที่หอมของทางดอยช้าง
ความเข้มมาจากบ้านผาฮี
ซึ่งมันจะทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมหอม
มีเมนูแนะนำนะครับก็จะเป็นกาแฟในเงี้ยว
ทานไปแล้วจะได้กลิ่นกาแฟเต็มปากเต็มคำหรือว่าเต็มคอได้
ขอแนะนำเป็นกาแฟลำไยผมจะเอาลำไยมาเคี่ยว
โดยใช้ความหวานของลำไยหรือความหวานของผลไม้
อีกแก้วหนึ่งนะครับก็จะเป็นกาแฟน้ำส้ม
น้ำส้มของที่ร้านจะเป็นน้ำส้มที่คั้นเอง
ซึ่งจะได้ความหอมความหวานของของตัวส้ม
ผสมกับกาแฟที่หอมจะได้กลิ่นที่สดชื่น
นอกจากกาแฟสดแล้วที่นี่เนี่ยยังมีไอศครีมกะทิสด
ที่เนื้อเนียนนุ่มหอมกะทิแท้
และเมนูขนมหวานอื่นไว้กินแก้ร้อนได้อีกด้วยล่ะครับ
งานนี้ข้อกาแฟห้ามพลาดแน่นอน
ส่วนท่านใดที่อยากจะได้ของฝากติดไม้ติดมือไว้
ก็ต้องแวะมาที่ร้านของฝากนายเงี๊ยบครับ
ของผมเนี่ยครับก็รับจากหลาย ๆ แหล่งมา
ก็จะเป็นพวกกลุ่มของเกษตรกรไทยด้วยครับ
อย่างเช่นสับปะรดภูเขาไฟอะครับจากบุรีรัมย์ครับผม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมูกรอบเป็นพวกหมูสวรรค์จากนครปฐมนะครับ
อันนี้มะขามหวานนะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ทุกวันนี้คุณกรบอกว่าเดินตามรอยเฮียเงี๊ยบมาตลอดเลยล่ะครับ
ทั้งเรื่องการดูแลพนักงานการแบ่งปันให้กับสังคม
และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจนั่นก็คือ
ซื่อสัตว์ต่อลูกค้าเป็นสิ่งที่เฮียเงี๊ยบเน้นย้ำมาตลอดนั่นเองล่ะครับ
ป๊าสอนว่า ทำอะไรต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วย
คือเรารู้ว่าของอันนี้ของเสียของไม่ดีอย่าขาย
เหมือนกับป๊าครับเพราะว่าถ้าเกิดก๋วยเตี๋ยวของป๊าลูกชิ้นเสียป๊าเขาไม่แจกแล้วก็ไม่ให้ใครด้วย

มันจะมีความข้นความหอมของมันอยู่
เออจริง แบบนั้นเลย พอกลืนเสร็จ มันหอมตามมานิดนึง คือกลิ่นกาแฟเน้นๆเลย ถ้าใครชอบกลิ่นแบบนี้นะคะดีเลย
เขาบอกว่ากาแฟหนึ่งแก้วทำบุญหนึ่งบาทด้วย
คือกาแฟหนึ่งแก้วแล้วก็เจียดออกมาทำบุญหนึ่งบาท
กับอาจารย์แห้วสรรเจ้าพ่อนคราช

เรียกว่าทำบุญเยอะเฮียสายบุญตัวจริง

ลูกค้ามีเวลาไปทานกาแฟผมก็มีส่วนร่วมในนั้น ทำบุญให้ด้วย

ลูกค้าทุกคนนอกเหนือจากอิ่มท้องแล้วนะ
ยังได้อิ่มบุญกันด้วยอีกนะ

ดำเนินธุรกิจได้ยาวนานขนาดนี้ครับ
เราก็มีความซื่อสัตว์กับลูกค้า

เราได้ความรู้นะฮะเริ่มจากไม่มีความรู้เลยนะฮะ
ศึกษาด้วยตัวเองนะครับมุ่งมั่นฝ่าฟันนะฮะ
จนกระทั่งมีวันนี้นะครับเป็นลูกชิ้นปลาในเงี๊ยบนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับท่านใดที่อยากไปชิมนะคะอยากไปอิ่มบุญ
ท้องนะคะก็สามารถไปหาเฮียได้

มีโอกาสนะครับผมว่าไปลองทานแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับเฮียด้วยนะครับ
สาธุ สาธุค่ะ
ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีค่ะ